สารรัฐธรรมนูลถกคดีพิธาและก้าวไกล
ถือหุ้นไอทีวีแล้วก็เรื่องของนโยบายในการหาเสียง
ยกเลิกมาตรา๑๑๒นะครับ
ดังนั้นบรรยากาศในวันนี้ที่สามรัฐธรรมนูญนะฮะ

เพราะหลายคนจับจ้องมองว่าวันนี้จะเป็นวันวินิจฉัย
หรือแค่เป็นการนัดพิจารณาต่อเท่านั้นเองนะครับ

ผู้สื่อข่าวสายการเมืองไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดจากสารรัฐธรรมนูญนะครับ

ค่ะอย่างที่เราได้ทราบกันนะคะว่าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนก็ยังไม่ใช่วันที่จะศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ชะตาอนาคตทางการเมืองของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในสองคดีนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้กันนะคะ โดยบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ยังคงมีสื่อมวลชนบางส่วนมาติดตามทำข่าว
ดังนั้นค่ะพรรคก้าวไกลยังไม่มีการเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญได้นัดประชุมประจำสัปดาห์ตามปกตินะคะ
แต่มีวาระที่น่าสนใจก็คือการนัดพิจารณาคดี
ต่อกรณีที่กกตขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญในมาตรา แปดสิบส
ว่าความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรของนายพิธาสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บหก
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่ค่ะ
จากกรณีเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวี
ซึ่งคดีนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญสั่งรับคำร้องไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
และก็นายพิธาผู้ถูกร้องได้ยื่นขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจงแก้ไขข้อกล่าวหาไปแล้วสองครั้งค่ะ
ครั้งละ สามสิบ วัน ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้อนุญาตตามคำขอของนายพิธาค่ะ
โดยสารรัฐธรรมนูญได้ดำเนินกระบวนการพิจารณามาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะคะ
เรียกให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นแล้วก็จัดส่งเอกสารหลักฐานไปแล้ว สิบสอง รายค่ะ
ส่วนในคดีที่นายพิธาในฐานะหัวหน้าพักเก้าไกลในขณะนั้นนะคะ
ถูกกล่าวหาว่าเสนอนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นการล้มล้างการปกครองใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง
และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ
เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ค่ะซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าการประชุมวันนี้เป็นการนัดประชุมเพื่อวางแนวทางและหลักเกณฑ์ของการพิจารณาคดีเท่านั้นค่ะยังไม่ได้นัดลงมติหรือวินิจฉัยคดีค่ะ
ส่วนจะมีการเรียกพยานเอกสารเพิ่มเติมหรือออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานเพื่อประกอบการพิจารณาคดีหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าเอกสารและข้อมูลที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ครบถ้วนแล้วหรือไม่ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะองค์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยังประชุมกันอยู่นะคะก็ถือเป็นการประชุมในวาระปกติค่ะ
แล้วก็คาดว่าในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีเอกสารสรุปผลการประชุมในวันนี้ค่ะเป็นเอกสารข่าวแจกมาให้กับสื่อมวลชนซึ่งก็ต้องลุ้นนะคะว่าทิศทางการพิจารณาของคดีของนายพิธาทั้งสองคดีนั้นนะคะ
ศาลจะมีการกำหนดหรือว่าจะนัดวันพิจารณาฟังคำตัดสินวันไหนค่ะทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดตั้งแต่เช้าค่ะ
พรรคก้าวไกลกันหน่อย ว่าเอ๊จะมีทางตัวแทนพรรคจะมีสสออกมาให้สัมภาษณ์ยังไงบ้าง
ดูบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักข่าวไปถึงที่พักก้าวไกลเนี่ยนะคะ
โอ้โหคุณไหนอะ เห็นใครบ้างไหมอะ ก็เงียบฮะ
โมงครึ่งที่นักข่าวไปถึงที่พักก้าวไกลเนี่ยบรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงานะคะ

เพราะฝั่งก้าวไกลเขาบอกวันนี้เขารู้อยู่แล้วไม่ใช่เป็นการนัดวินิจฉัย

ก็เลยแค่รอฟังข่าวเฉยอย่างเดียวนะฮะ

ทางก้าวไกลเองเขาก็มีการชี้แจงกับสื่อมวลชนด้วย
ที่ส่งไลน์มาให้กับสื่อมวลชนแล้วก็บอกว่า
การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เป็นการประชุมภายในองค์คณะของศาล
ตามปกติเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคู่ความในคดีแต่อย่างใด
แล้วถ้าเกิดว่าหากจะมีการนัดไต่สวนหรือว่านัดฟังคำวินิจฉัย
สารก็จะส่งหมายเรียกมาที่คู่ความในคดีเป็นการล่วงหน้า
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการส่งเอกสารมาแจ้งคำสั่งสารใดเกี่ยวกับการไต่สวน
หรือว่าการฟังคำวินิจฉัยนะคะ ซึ่งในข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ครับ
ก็ระบุว่าเป็นกำหนดนัดพิจารณาไม่ใช่กำหนดนัดไต่สวนพยาน
หรือว่ากำหนดนัดฟังคำวินิจฉัยดังนั้นทางก้าวไกลเองเขาก็เลยบอกว่า
เมื่อวานนี้ไม่เก้าโมงครึ่งน่ะถ้าเกิดว่าจะไปสัมภาษณ์คนของก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ก็อาจจะไม่ได้เจอนะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยก้าวไกลก็คงไม่ได้เดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเก้าโมงครึ่งวันนี้
ส่วนที่พักก็เงียบเหงานะฮะส่วนที่ขึ้นหน้าจอนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบวันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ถกพิธาก็เพราะนับจากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะที่คุณพิธาเนี่ยถูกคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ
ยุติปฏิบัติหน้าที่สอสอแล้วก็เดินออกจากสภาจำได้ไหม?
มาถึงวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันพอดิบพอดี
ครับ ใช่ฮะ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยววันนี้รอเอกสารเนอะ ค่ะ